สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไอซ์พิษดาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนัก
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้ย มันดีมากเลยอะคุณผู้ชมเปิดรายการมาแบบว่า อุ้ยมันมีเฟอร์นิเจอร์ใหม่อะแม่ดู
ลูกค่ะลูกต้องขอบคุณคุณแม่นะคะ ได้ได้ได้คือแม่เนี่ย

เปลี่ยนยกรายการเลย เปลี่ยนถามจริง
ไปรวยมาจากไหนร่ำรวยผิดปกติหมดไปกี่แสนคะเนี่ยคุณแม่
นั่นน่ะสิดูคุณแม่สปอร์ตผิดปกตินะคะ ลูกกาวดูสิ
ลูกพิษนะคอยระแวงแม่ตลอดเลย แล้วแม่หมดไปกี่แสนละคะ
โอ้ยลูกก็อีกคนคุณแม่จะบอกเลยนะคะที่เห็นสวยเก๋อย่างนี้
ทั้งหมดนี่หลักพันค่ะ
หลักพัน เนี่ยจริงเหรอชิ้นละ ไม่ถึงหมื่นเหรอเนี่ย ใช่ค่ะ ชิ้นละหลักพัน
ใช่คุณแม่พูดผิดหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ดูนะคุณผู้ชม
เหมือนอดีตชาติเคยเป็นถังน้ำมันมาก่อนเลยอะ

เฟอร์นิเจอร์นี่มันถังละมันนี่นะ

ตายลูกจ๋าไม่ต้องตื่นเต้นทำตาโตเป็นกระต่ายตื่นตูมนะคะ

นี่ฟังให้ดีเลยต้องบอกว่าวันนี้คุณแม่จะบอกกับทุกคน
แล้วก็จะบอกคุณผู้ชมด้วยว่าในช่วงแม่บ้านพารวยของเราวันนี้
แล้วบอกเลยเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย
ทำธุรกิจนี้มาเจ็ดปีแล้ว

โจ้เก้าอี้ถังน้ำมัน

ไปพบกับเจ้าของธุรกิจนี้ในช่วง
แม่บ้านพารวย

แม่คะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนี่เก้าอี้ถังน้ำมัน

ดีกว่าคุณโจ้แล้วก็คุณแม่นี่คือเริ่มธุรกิจมาจากตรงไหนอะคะ

อ๋อตอนแรกถังเนี่ยเอาไว้ใส่พวกเลซินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม

แต่บอกว่าถังมันเหลือแล้วก็ไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหน
ครับ ก็เลยประยุกต์ใช้ ประยุกต์ใช้แล้วก็ลองนั่งทำดู
แล้วก็โพสต์ทาง เฟซบุ๊ก เท่ๆ อ๋อ

แล้วลองโพสต์ธรรมดาแล้วคนก็มาขอซื้อ

อ๋อ แล้วเลซิ่งไอตอนแรกที่ทำก็เลิกไปเลย

ครับเพราะเมื่อก่อนไม่เคยเห็นที่ไหนทำเลยฮะ

ผมเริ่มทำปุ๊บเริ่มประยุกต์เริ่มทำให้ ขายสินค้าอะไรได้

นอกเมืองนอกแมกกาซีนอะไรเขามีไหม?

พูดถึงเก้าอี้แบบนี้มันก็คือการรีไซเคิลเนอะ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรรณรงค์
แล้วอย่างนี้เนี่ยเอาถังมาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะค่ะ

ทำไมฮะดูมีพิรุษขโมยมาเหรอฮะ

เราก็ต้องลงลงทุนสูงแล้วก็ซื้อมาใช้ก่อน

ลูกค้าที่เป็นเซลล์แก้ถังจะมาเข้ามาหาเราเอง

ผมมาสอนคุณฟรีนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ราคาถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ

มันก็เลยกลายเป็นว่าผมไม่ต้องไปหาวัตถุดิบ

สมัยก่อนถังเขาขายกันได้ไหม?
แพงครับ แพง อ๋อเหรอ แพงครับ ตกใบเท่าไหร่ฮะ ประมาณห้าร้อยบาท

เพราะว่าเมื่อก่อนใช้แล้วก็มาสามารถบรรจุได้อีก
อ๋อแต่ตอนนี้เขาต้องการขายแล้ว ใช่ครับเพราะตอนนี้จะเริ่มขายทิ้งขายทิ้งกันหมดเลย
ก็แข่งกันนะครับว่าเจ้านี้คุณภาพสวยกว่าเจ้านี้แสงสวยกว่า
ราคากันเนอะเราก็ได้สิ่งที่ดีที่สุด
ตามโรงงานก็ใช้ถังบุบโยนมาตอนนี้ ใช้ระวัง
ตอนออกมาทำลายแรกเนี่ยเป็นลายอะไรคะ?
ส่วนมากจะเป็นสีล้วนแล้วก็ลายแรกก็จะเป็นพวกลายทงชาติ
กฤษ สองลายนี้ครับสากลนะ ธงชาติอังกฤษ ธงชาติไทยได้ไหม ชาติไทยมีบ้างครับ มีคนสั่ง มีบ้างแต่ว่าคงไม่ค่อยคนไทยก็ค่อนข้าง ใช่ ไม่ค่อยเนอะ ครับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นทองท่านอังกฤษแล้วเขาชอบอันนี้เขามา apply สีเป็น two-tone เท่านั้น อันนี้ก็สวยเนาะ นี่เห็นว่าสามารถแบบว่าทำลายแบบว่า
ไซส์ใหญ่เนี่ยเจ็ดพันเก้าชัวร์
ตัวนี้ตัวเล็กนี่นะฮะพร้อมเบาะ
พันห้าฮะ ข่าวไปไหนลูก
ซื้อกระเป๋าแม่เมื่อกี้นี้ตั้งห้าพันไปแล้วเนี่ยได้ไปแค่นี้เอง
กระเป๋าแม่แม่ก็เหยียบจากหลังบ้านเจ็บเข่าเหมือนกันนะ

สมมุติต้นทุนที่คุณบอกว่าถังห้าร้อยก็จริง

เคยได้แบบราคาสูงที่สุดตัวละเท่าไหร่คะ
สูงที่สุดที่ลูกค้าเคยสั่งมา
สีพิเศษคือสี

หมื่นห้า อันนั้นคือแพงสุดแล้ว

อยู่ได้มานานเจ็ดปีก็ถือว่าอยู่ได้แล้วครับ

ถ้าเกิดว่าน้ำลงไปขังนี่ก็กันน้ำออก

มีรูระบายด้วยมีรูระบายด้วยเหรอคะ?

สิบครับ ห้าสิบห้าสิบ โอเคแสดงว่าแบบเขามีกลุ่มคนงานที่มีฝีมือแล้ว ก็ถือว่าเยอะนะ
แบบว่าราคาไม่แพงใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเราก็จะไม่มีคอร์สเพิ่ม

ขี้งกมากเลย ขี้งกมาก

แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่บ้านชมอยู่ตอนนี้เกิดปิ๊งไอเดียอยากจะให้คุณพ่อบ้าน

คุณโจ้คุณเมฆพอจะเผยเคล็ดลับต่างหรือสอนให้ไหมคะ?

หนึ่งหมื่นห้าพันบาท ทำเป็นประกอบอาชีพของตัวเอง

คุณจะเนี๊ยบแล้วทำได้จริงอุ้ยหนึ่งหมื่น

ขอบอกเลยนะว่าเทรนด์เฟอร์นิเจอร์เนี่ย
สุดฮิตสำหรับยุคนี้ต้องยกให้
นิเจอร์แนวรักโรคคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็รักเงินในกระเป๋าเราด้วยคือราคาไม่แพง
หยิบเอาวัสดุต่างที่แบบเหลือใช้

เก๋ไก่และมีคุณภาพแบบนี้นะคะ

จะบุกไปถึงโรงงานคุณโจ้เลย

เดี๋ยวสามีจะต้องไปเจออะไรบ้าง

เจออะไรบ้างกว่าจะได้มาเป็นชิ้นนี้
ถ้าอย่างนั้นต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ